ลำตัวแม่แม่บัวผันถังโส
คุณผู้ชมเพิ่งรู้นะคะว่าแม่แกก็เครียดก่อนหน้านี้ค่ะ
ถึงขั้นที่จะคิดลาวงการเลย

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะก่อนหน้านี้โควิดไง
โควิดเจ้ากรรมเนี่ยทำแม่บัวผันไม่มีงานเลย

เท่ากับศูนย์ก็คือนั่งเศร้านั่งตรมใจอยู่ที่บ้าน

แต่ว่าล่าสุดนะคะแม่บัวผันทุกอย่างดีขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวของเราไปเจอแม่บัวผันนี่แหละค่ะ

แม่บอกว่าโอ้โหช่วงโควิดจริงนะแม่แบบถูกยกเลิกงานหมดเลย

พร้อมกับบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อยู่วงหมอลำมายี่สิบปี

ปาติโทแทบแบบไก่หน้าผากคุณผู้ชมนะคะ

นะคะจากที่แบบไม่มีงานเลย
ตอนนี้คิวงานเดือนละสิบคิวแฮปปี้แล้ว

มัน better better กว่าเดิมอีก ยังไงคะ?

แต่คนลุกสุดแท้แม่ก็ยิ้มออกมีความสุขนะคะ
ขึ้นเต้นโชว์มันจังหวะมันได้

สูงขึ้นกว่าเดิมอีก

ต้องแบบตั้งสูงตั้งหม้อแบบนี้เลย

ปีนี้คือร่างกายมันแข็งแรงขึ้นดีกว่า

จะมากจะน้อยแล้วก็คือแบบได้ออกหาประชาชนเขาก็ดีใจแล้วนะคะ

ก็เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าผอมลงแล้วก็เฟี้ยวนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดอย่างสินะก็ซอยแบบว่าเออก็แบบอธิษฐานว่า
ขอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นขอให้แบบทุกอย่างในชีวิตเราดีขึ้น
อย่างเงี้ยไปก็คือแบบทุกอย่างก็ดีขึ้นจริงค่ะทุกคนนะคะ
ก็คือแบบท้อแต่เราไม่ถอยค่ะไม่วางเลยค่ะทำวงต่อค่ะทุกคนนะคะ

เออ มาจากทีมงานทีมงานแอบแซวคุณผู้ชม หัวแม่สูงขนาดไหนดูเอง เอกลักษณ์มากนะคะ
กล้องจับภาพไม่ไม่หมดอะ คือ เกินเลนกล้อง เออเกินเลนกล้อง คือก่อนหน้านี้คือยังไม่สูงเท่านี้ พอ เออ
มันเหมิดโควิดไปแล้ว มัน better แล้วมันต้องใส่ราคาของใส่หม้อใหญ่ไปเลย มันต้องสูงสูง
มันต้องประคับประคองไปเสียงแล้วก็ต้องลองไปเรื่อย
ว่าวไปเต้นไปแล้วโยกไปจังสินั่นน่ะ
คอแข็งด้านบนไงแต่ข้างล่างนี่คือแบบโอ้โหเต็มที่